วงโปรงลาซอนเขากลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง

จะเล่นตลกก็ได้พี่อีทจะรับหรือเปล่าเอาไปดูหน่อยค่ะ

เขากลับมาแบบสติงแบบเพ่งฝรั่งเลย

โอ้ยบักเบิ้ลนี่เนาะ ว้าวอีกกระทึกอีกนะ

เอาไปเลยนะคะไปซ้อมยกไฟดูนะคะ
จะได้เรียนรู้งานค่ะในชุดเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวอันนิดนึงเบิ้ลล้วงอะไรก็ไม่รู้
จะมาสมัครเข้าวงโปรงลางก็แต่งตัวมาเต็ม
เห็นทั้งลีลานะคะฟังทั้งเสียงร้องแบบนี้

ถ้าสมาชิกในวงขาดจะต้องโทรตามใคร

เหมือนพี่อีทเนี่ยใส่กระโปรงร้องเพลง บ่อยๆอะเบิ้ลเขาก็ต้องจัดระเบียบ หน่อย เออ อ่า เขาเป็นแบบเอ้ย เขาอะ มัน เป็นแบบ เหมือนแบบ adapt มาจากลายสก๊อตหรือเปล่าหรือว่าคนอีสานเขาชอบใส่ จริงๆมันคือกระโปรงเหรอ เรา เข้าใจว่ามันคือกางเกงอยู่ข้างใน อุ้ยวันหลังถ้าเจอไม่ได้นะแอบเปิดเลยโอ้ ตายแล้ว
แบบนี้ไงแล้วเวลาเขาเต้นแบบดีดหายอะไรอย่างเงี้ยมัน เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะเนาะ feel.
แบบนักดนตรีสก๊อตแลนด์แต่อันนี้ก็สก๊อตแลนด์แดนอีสานไง แล้วก็ใส่ถุงเท้าสูงๆเอาโอ้ยม่วน
พักหมดแน่ เออคุณผู้ชมค่ะ